ไม่รู้ว่าอยากอะไรมาจากไหนนะครับคุณผู้ชม

ถ่ายผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังปลดทุกข์อยู่นะคะ
ภาพนี้แหละค่ะ แล้วคุณดูสิผู้หญิงบอกว่าเขาเห็นนะ
แล้วสุดท้ายเขาก็วิ่งไปบอกเจ้าหน้าที่ขนส่งของอ่างทองค่ะ
บอกว่ามาช่วยหน่อยเธอโดนแบบนี้แล้วสุดท้ายก็โดนจับตัวไว้ได้นะคะ
ตำรวจก็มานำตัวไปโรงพักแล้วคุณดูสิเห็นไหม
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะผู้หญิงเขาก็มีสติไหวตัวได้ทันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้บริเวณห้องน้ำชั้นสอง
ของสำนักงานขนส่งจังหวัดอ่างทองผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะก็คือคนนี้แหละเนี่ยนะ
นั่งหน้าสลอนแบบนี้นะนายเจษฎาบุญส่งอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตอนนั้นเนี่ยผู้เสียหายคือคุณผู้หญิงเสื้อสีชมพูเนี่ยนะคะ
โมโหมากโมโหที่โดนแอบถ่ายก็เลยชี้หน้าด่าทอผู้ก่อเหตุค่ะ
บอกว่าสิ่งที่กังวลมากที่สุดกลัวว่าไอ้คลิปที่มันแอบถ่ายเนี่ย
จะไปปล่อยในเน็ตแล้วเดี๋ยวมันจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับเธอเนี่ยนะ
อกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ยพาเราไปชี้จุดที่แอบถ่ายนะคะ
พร้อมกับเล่าบอกว่า เธอกับแฟนนุ่มเนี่ยเดินทางมาต่อใบอนุญาตใบขับขี่รถยนต์
ระหว่างรอถ่ายรูปทำบัตรก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
ระหว่างอยู่ในห้องน้ำก็สังเกตค่ะสังเกตเห็นมีคนยื่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เข้ามาทางช่องระบายอากาศผ่านกระจกบานเกร็ดจากห้องน้ำชายซึ่งก็อยู่ติดกัน
เห็นแบบนี้ตกใจสิคะตั้งสติเลยค่ะ รีบวิ่งออกจากห้องน้ำ
ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เองก็ใจดีมากไปดักรอเลยนะคะ
และสุดท้ายจับกลุ่มคนก่อเหตุไว้ได้โดยละม่อมแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมถามผู้เสียหายไปแล้วทีนี้มาถามพ่อหนุ่มคนนี้ซะหน่อยนะคะ
เนี่ยเสื้อแดงเนี่ยคนนี้ค่ะคุณผู้ชมนายเจ
ตำรวจตอนนั้นเอาตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักอ่างทอง
ผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพนะคะว่าตัวเองทำจริง
ก็คือเดินทางมาทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งอ่างทองเช่นเดียวกันนั่นแหละ
ขณะที่นั่งรอสอบก็เห็นสาวเจ้าข้างเนี่ยโอ้โหสวยบาดตาบาดใจนะคะ
ลุกไปเข้าห้องน้ำพอเห็นแบบนี้ก็เดินตามไปด้วย
เห็นหน้าแวบแรกก็มีอารมณ์ทันทีเลย
เขาบอกแบบนี้นะเดินตามไปที่ห้องน้ำค่ะ
กำแพงติดกันนะห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงเนี่ย
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนชะโครก
หลังจากนั้นก็งัดโทรศัพท์มือถือมาเลยค่ะ
มาถ่ายลอดช่องกระจกบานเกร็ดแอบถ่ายผู้เสียหาย
ระหว่างที่ถ่ายนี่นะคุณผู้ชมค่ะ
ทุเรศทุรังจริงเลยถ่ายไปด้วย
ช่วยตัวเองไปด้วยค่ะแต่ยังไม่เสร็จกิจนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยตะโกนมาก่อน
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตามจับกุมได้แบบนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนายเจษดาคนนี้ยอมรับว่า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ก่อเหตุแบบนี้
เพราะเสพกัญชามาก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะ

ทีนี้ก็จะให้แพทย์นำตัวไปตรวจสอบสารเสพติดอีกครั้ง

แล้วก็เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาก่อนคือ